และณขณะนี้น้ำกำลังไปถึงพื้นที่ทั้งอำเภอเมือง
ฉะนั้นเดี๋ยวไปดูพื้นที่เพชรบุรีกันหน่อยนะครับว่า
ล่าสุดณขณะนี้เป็นอย่างไรนะครับติดตามจากรายงาน
ของคุณสิรินทิพย์ครีบเขียวครับ
ค่ะในเขตเทศบาลเมืองเพชรบุรีตอนนี้นะคะ
ประชาชนยังคงใช้ชีวิตกันตามปกติ
หลังจากที่ได้มีการเตรียมความพร้อม

ซึ่งคาดว่าจะมาถึงในเขตเทศบาลเมืองเพชรบุรี
ในช่วงเที่ยงคืนของวันนี้ค่ะ
เครื่องสูบน้ำสองเครื่องและกระสอบทรายที่หมู่บ้านบัวเพชร
ตำบลบ้านหม้ออำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี

เหมือนกับเมื่อสองปีที่ผ่านมาค่ะ
แต่ก็ยังไม่สามารถป้องกันน้ำท่วมได้

เจ้าของร้านอาหารตามสั่งในหมู่บ้านบัวเพชรนะคะ
ก็ได้บอกว่าตอนนี้ได้ซื้ออาหารแห้ง
กักตุนเอาไว้สำหรับหนึ่งสัปดาห์แล้ว
ทั้งเก็บไว้ทำกินเองและขายให้กับคนในหมู่บ้าน
ที่ไม่สามารถออกไปซื้อของข้างนอกได้

ยังไม่ได้เก็บเลยค่ะ แล้วคิดว่าจะเก็บไหมคะ
พอดักข้างหน้าข้างหน้าปิดกั้นหมดแล้ว

แล้วก็จะมีร้านที่ว่าพวกขายหมู
บางร้านที่เขาส่งได้เขาก็จะมาส่งให้เรา

แต่ที่ตุนก็มีพวกของแห้งพวกข้าวสารพวกนี้ตุนไว้เยอะ
พวกน้ำดื่มอะไรอย่างนี้ค่ะ
ณะที่บ้านเรือนในหมู่บ้านเทพนิมิตร
ส่วนใหญ่นะคะก็ได้ทำแนวป้องกันน้ำสองชั้น
ข้างหน้าเป็นกระสอบทรายส่วนข้างในได้ก่ออิดสูง

อย่างบ้านของนางยุภาโดนสันเทีย
บอกว่าที่ทำเช่นนี้เนื่องจากสองปีที่ผ่านมา

อันนี้คุณครูเริ่มทำตั้งแต่ วันเสาร์นะคะ ทุกปีทำสูงขนาดนี้เหรอคะ ตั้งแต่วันเสาร์ค่ะ วันเสาร์ ใช่
ค่ะ แล้วเห็นทำปูนก่อปูนข้างใน

กลัวน้ำจะเข้าก็เลยกันไว้ก่อน
นอกจากตรงนี้ครูก็ทำข้างหลังไว้อีก

ทำอย่างนี้หลังบ้านอีกแบบว่าให้เปิดประตูเปิดเปิดได้
นี่ก็คือใช้บทเรียนสองปีที่ผ่านมาเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะกลัวกลัวมาก บ้านอื่นเนี่ยแถวนี้เขาจะปล่อยให้น้ำเข้าหมดเลย
แต่บ้านพี่เนี่ยไม่ให้เข้าเสียดายบ้าน
ก็เลยแบบว่าผ่านแล้วก็เอาใดเนี่ยใดติดหน้าบ้านตัวหนึ่งหลังบ้านตัวซื้อเตรียมไว้แล้ว
พอน้ำเข้าแล้วก็เปิดน้ำออกน้ำเข้าแล้วก็เปิดน้ำออกหลังบ้าน
แบ่งกับแฟนหน้าบ้านคนหนึ่งหลังบ้านคนหนึ่งก็ไม่ต้องนอน
ประชาชนในหมู่บ้านเทพนิมิตรนะคะยังคงใช้ชีวิตกันตามปกติ
ขณะที่เมื่อเย็นนี้นะคะทางองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหม้อ
ก็ได้นำยาทาน้ำกัดเท้านะคะและยาแก้ปวด
รวมถึงยาแก้แพ้และถุงดำนะคะมาแจกจ่ายให้กับประชาชนค่ะ
นอกจากนี้นะคะศูนย์เฉพาะกิจชั่วคราวในภาวะวิกฤต
ก็ได้คาดการณ์ว่าน้ำจะผ่านมาในตัวเมืองเพชรบุรี
ในช่วงเที่ยงคืนของวันนี้แต่ไม่น่าจะเกินห้าสิบเซนติเมตร
จากระดับน้ำในตลิ่งเพราะมีการพร่องน้ำออกจากเขื่อนอย่างต่อเนื่อง
ส่วนสัปดาห์หน้านะคะที่น้ำทะเลจะหนุนสูงนั้น
ก็อาจจะทำให้การระบายน้ำทำได้ช้าลงในช่วงเวลากลางคืนค่ะ
ค่ะและในวันพรุ่งนี้นะคะนายกรัฐมนตรีจะลงพื้นที่มาที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ
เพื่อมาติดตามสถานการณ์น้ำนะคะขณะที่ข้างหลังของดิฉันนะคะ
ก็คือสะพานอุรุพงศ์ค่ะซึ่งตอนนี้นะคะมีประชาชนมาเฝ้าติดตามปริมาณน้ำนะคะ
ในแม่น้ำเพชรบุรีที่ยังคงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ
สิรินทิพย์คลีบเขียวรายงานในเขตเทศบาลเมืองเพชรบุรีค่ะ